ขออภัยคุณผู้ชมเป็นอย่างสูงที่รับประทานอาหารอยู่ ทำไม
ปลาอึใส่ร้านซ่อมรถ

มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสามล้อทำไมเสียง

โกรธ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็วงจรปิดจับภาพผู้ชายท่านนี้พิการนะขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า๓ล้อมากับอุดมากับอุ่นใส่แก้วน้ำปลาสิกมาปลาใส่ปั๊บหน้าร้านซ่อมรถครับกลางดึก๒๑ตุลาคมเหตุเกิดหน้าร้านระเจริญยนต์การเกษตรในพื้นที่ตะบนนิโคอำเภอสตึก
แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพัก
คือคุณผู้ชมตอนเขาเล่าแบบนี้เหมือนเขาไม่รู้จักกันไหม

แต่ต่อมานะพี่คนก่อเหตุเนี่ย
ก็คือนายสำรานโพล้อมอายุหกสิบหกปี

บอกว่าเขาก่อเหตุเพราะเขาไม่พอใจผม
คือเขามาถามผมเรื่องรถไฟฟ้าของเขาเสียงดัง

เขาเลยโกรธหาผมยิง
เขาไม่คิดหรอกว่าตอนนั้นผมอาจจะยุ่งอยู่
ตอนหลังเขามาขอโทษผมก็เลยไม่เอาผิด

ในสำรานในสำรานคนก่อเหตุ
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาปลาเนี่ย

เขาบอกเขาแค้นแค้นแล้วมัน

เพราะว่าวีรยุทธ์ก็เพื่อนรักผมเฮ้ย

แต่ว่าคนปลาเขาบอกวิรยุทธ์มันเพื่อนรัก

ไปถึงเรื่องนั้น เลยไป ถึงเรื่องนั้นเลยโอ้น้อยใจเลย อ๋อน้อยใจ หนัก เลย